สำหรับคดีจับบุหรี่ไฟฟ้า

แล้วก็เป็นคลิปออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
เพราะว่าเธอบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
แค่บุหรี่ไฟฟ้าเองทำไมจนทำไมถึงขั้นจะต้องดึงเธอ

ซึ่งเธอบอกว่ามีรอยเขียวช้ำตามร่างกาย
เมื่อวานี้นะคะคุณฟลุ๊กศรีมณีเด้งได้เดินทางมาให้คุณจอมขวัญเหลาเพชร

เอาอย่างนี้ก่อนคือตกลงแล้วเราเนี่ยเมาไหม

เขาให้เราตรวจปัสสาวะแล้วซึ่งก็ไม่พบอะไร
เห็นหน้าเราเสร็จปุ๊บเขาถามจะเอายังไง
เอามันไปขังคือเลยแบบมันเป็นความรู้สึกแบบ

คือแบบเฮ้ยคนนั้นขอนั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้แหละไม่ไปหรอก
เออขออยู่ตรงนี้หนูก็เลยว่า
หรือว่าคุณฟลุ๊กศรียืนยันยืนยันในรายการเลยเพราะว่าคุณจอมขวัญถามตรงเธอก็ตอบตรง
ถึงอาการมึนเมาสุราและการใช้สารเสพติด
ซึ่งเธอบอกว่าไม่มีดื่มก็ไม่ได้ดื่ม
ใช้สารเสพติดใดก็ไม่ได้ใช้
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะไม่พอใจ

กว่าเหตุเนื่องจากเธอถูกจับกุม
ในเรื่องของการมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าตำรวจใช้กำลังทั้งล็อกคอกระชากผม
ทำให้เกิดบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายนะคะ
ล่าสุดได้ตรวจร่างกายไว้เป็นหลักฐานแล้ว
โดยอยู่ระหว่างการหารือกับทนายความในการแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจต่อไปค่ะ

หนูก็ขอกงแบบปล่อย
เอากูออกไป ผิดเรื่องอะไร

ไปถามว่าผิดเรื่องอะไรเออจะแบบไหนก็บอกดี

มึงออกมานี่มึงออกมานี่มึงเก่งนะมึงอยู่ขังเดียว
บอกเอาไปไหนบอกก็ปล่อยดิ
หนูคิดว่าเขาจะปล่อยเขาก็เปิดกุญแจ
เขาก็จับมาเขาก็ตบหัวหนูแล้วเขาก็ล็อกคอ

บอกคนอย่างมึงต้องอยู่ขังเดี่ยว
เธอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ฟังนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรเป็นทนายในคดีนี้
บอกว่าต้องการให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
พร้อมทั้งอยากให้เปิดหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในคืนนั้นค่ะ
ผมอยากได้ความชัดเจนเรื่องของการควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องหาหญิง
ว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุไหมในการควบคุมตัว
คือส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะการจับกลุ่มเป็นไปโดยชอบทุกอย่างเลย
คือเขาเอาของที่ผิดกฎหมายมาตำรวจเจอก็ต้องจับ
จับแล้วก็พามาโรงพักคือเป็นขั้นตอนตามปกติเลย
แต่ในขั้นตอนของการควบคุมตัวผู้ต้องหาผู้หญิงเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหม
อันนี้อยากให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
เพราะว่าสังคมก็มองว่ามันค่อนข้างออกมารุนแรง
ในวันนั้นเนี่ยมีร้อยเวรผู้หญิงอยู่ด้วย
ทำไมตำรวจผู้ชายถึงไม่ให้ตำรวจผู้หญิงมาควบคุมตัวเขาเอง
ถ้าหากจะต้องมีการควบคุมหรือว่าลากถูอะไรกันลักษณะนี้
นี่เป็นฝากฝั่งของคุณฟลุ๊กศรีนะคะมาฟังคำตำรวจกันบ้างนะคะ
ชุดจับกลุ่มได้ชี้แจงกับผู้กำกับการสพเมืองพัทยา
บอกว่าขณะที่นำตัวนางสาวมนุษยาหรือว่าคุณฟลุ๊กศรี

เธอมีที่ท่าทีที่ไม่ค่อยพอใจและขัดขืนการจับกลุ่ม
ตำรวจก็เลยต้องช่วยกันควบคุมตัวเข้าห้องขังยืนยันนะคะ
สำหรับชุดจับกลุ่มบอกว่าไม่ได้ใช้กำลังหรือว่าทำเกินกว่าเหตุ
ขณะที่พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำสู่เข้าราชอาณาจักร
หรือห้ามนำเข้าห้ามขายห้ามให้บริการ
เป็นสินค้าที่ไม่เสียภาษีของประเทศไทย
ดังนั้นผู้ที่ครอบครองจึงมีความผิดตามพรบศุลกากร
ตำรวจก็เลยได้ยึดตรวจยึดรถมาไว้ตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง
เพราะถือว่าเป็นยานพาหนะที่พาไปกระทำความผิด
ซึ่งหากนางสาวมนุษยาเห็นว่าตำรวจกระทำเกินกว่าเหตุ
สามารถมาแจ้งความเอาผิดกับตำรวจได้เหมือนกันนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยแจ้งมาแบบนี้
แจ้งความเอาผิดกับตำรวจได้เหมือนกันและยินดีจะให้ความเป็นธรรมด้วยค่ะ